ดูเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่สะแก้วเมื่อวานนี้นะฮะ
เพราะว่ามีโจรบุกเดี่ยวนะฮะ
เข้าไปชิงทองที่ห้างทองคุณผู้ชม
เป็นห้างทองเปิดใหม่ได้สองวันเองนะครับ
ปรากฏว่าถูกโจรรายนี้ทำทีทำท่าเนี่ย
เป็นลูกค้าใส่หมวกใส่แมส

แล้วดูสิไปคว้าถาดทองมาเลย
แล้วก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วนะคุณนะ
คือตอนแรกเขาทำทีทำท่านะฮะมาเป็นลูกค้าขอดูสร้อยทอง
แต่ทีนี้ลูกค้าแบบนี้
ทางฝั่งของพนักงานเขาก็รู้สึกแปลกใจ
คือหนึ่งทั้งสวมหมวกมา สวมแมสอีก ค่ะ
แล้วก็ถือกระเป๋าหน้ามาแบบนี้ท่าทางก็พิรุษฮะ
คือพนักงานนะขอขอให้ถอดหมวกและเปิดแมสจังหวะหนึ่ง อืม
ดังนั้นมันจะมีภาพนี่ที่เห็นชัดว่าเขาถอดหมวก
แล้วพอถกแมสลงมาเห็นหน้าชัดเจน

และหลังจากนั้นเขาก็ก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
ที่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพในห้างสรรพสินค้า
ริมถนนสุวรรณสอนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
หลังจากนั้นเขาได้ทองไปแล้วนะฮะ
รีบวิ่งออกไปหน้าห้างไปขี่รถจักรยานยนต์
จอดทิ้งไว้นะฮะมุ่งหน้าไปทางตำบลหนองสัง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีจากที่เกิดเหตุนะครับ
พนักงานร้านขายทองเปิดเผยนะครับคนร้ายเนี่ยได้สร้อยทองไปประมาณ สิบเอ็ด
เส้นคุณน้ำหนักเส้นละ ห้าถึงหก บาทเส้นใหญ่นะฮะ
รวมหกสิบเอ็ดบาทมูลค่าเนี่ยล้านแปด
เกือบสองล้านแน่ อืม ใช่ฮะ ร้านนี้เพิ่งจะเปิดให้บริการได้เพียงสองวันเท่านั้น
โอ้โหก็ซวยเลยนะครับเพราะว่าถูกโจรมาป้นมาจี้แบบนี้นะครับ
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปเห็นภาพนิ่ง
ใบหน้าของคนร้ายชัดเจนเพราะอย่างที่บอกว่าพนักงานร้านทองขอให้คนร้ายเนี่ย
หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ถอดหมวกออก
ดังนั้นตรงที่หน้าร้านเนี่ยจะสามารถที่จะบันทึกใบหน้าของคนร้ายได้อย่างชัดเจน
เรามีภาพหน้าร้านไหมครับเพราะว่าที่หน้าร้านเนี่ยสามารถบันทึกภาพไว้ได้
นี่จังหวะนี้ค่ะ อืม จังหวะนี้แหละคุณนะ
คือมันเป็นหลักการการขายด้วยคุณ ก็ต้องขอหน่อย ค่ะ ขอดูหน้า
ขอดูใบหน้าเพราะว่าถ้าใส่มิดชิดขนาดนี้สมมุติใส่แว่นใส่หมวกใส่แมส
ใส่อะไรแล้วมีท่าทีพิรุษเนี่ยพนักงานก็เหมือนบอกเขาบอกคุณลูกค้า
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตที่จะให้ถกแมสลงนิดนึงถอดหมวกออกนิดนึงเพราะอะไรค่ะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดจะได้จับภาพไว้ได้สุดท้ายตำรวจเอาไปเปรียบเทียบกับภาพของ คนคนหนึ่งนะฮะ
ชัดเจนเลยฮะทราบชื่อคนร้ายก็คือนายโชติพงศ์ทุมประดาอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ตำรวจนำกำลังปิดล้อมบ้านพักในตำบลหนองสังอำเภออรัญญประเทศพบอะไรบ้างคุณ
พบรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุกับปืนฮะแต่เป็นปืนปลอมและไม่พบตัวของนายโชติพงศ์นะครับ
วันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพอรัญญประเทศพบความเคลื่อนไหวของผู้ก่อเหตุ
อยู่ในป่าพื้นที่บ้านเหล่าคลองกลางตำบลหนองสัง
คือหลังบ้านเนี่ยคุณใกล้นะฮะใกล้บ้านเลยนะฮะ
เนื่องจากจับสัญญาณโทรศัพท์มือถือเอาไว้ได้
ขออภัยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสอง
นำกำลังเสริมพร้อมสุนัขแกะรอยดมกลิ่น
ออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุที่หลบหนีเข้าป่า
แล้วก็จัดกำลังตำรวจเกือบห้าสิบนายปิดล้อมป่า

แล้วก็มีการสอบถามชาวบ้านในระแวกนี้นะฮะว่าพบเห็นคนร้ายหรือไม่
อกจากนี้นะฮะตัวคนร้ายเองยังได้โพสต์เฟซบุ๊ก
ขอความช่วยเหลือจากญาติให้นำข้าวมาให้กินด้วยนะครับ
ทางภูมิกับการสพอรัญญประเทศนะฮะ
เชื่อว่าคนร้ายหลบอยู่ใกล้เคียงบ้านตรงนี้นี่เอง

ที่คาดว่าคนร้ายซ่อนตัวไว้แล้วนะฮะหลังจับสัญญาณโทรศัพท์เอาไว้ได้นะครับ

คาดว่าคนร้ายหลบหนีไปไม่ไกล

และเชื่อว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ภายในวันนี้แหละคุณ
ใช่เพราะว่าเรื่องของการชิงทองตำรวจเขาทำงานไว
หลายคดีค่ะผ่านไปไม่ทันข้ามวันก็สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ยังหนีไปไม่พ้นเขตพื้นที่หรอกนะฮะ ค่ะ